ล่าสุดนี่บังแจ๊กถูกออกหมายจับนะฮะอืม
แจ๊กที่ตอนนี้เนี่ยมาช่วยคุณแม่คุณตังโม
ช่วยสืบคดีของลูกสาวค่ะถ้ายังจำได้คือ
คุณกติกเพื่อนสนิทคุณแตงโมเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือเนี่ย
ของคุณแตงโมออกมาเยอะแยะไปหมดอะ
มีประโยคนึงที่พูดไงบอกว่าเนี่ย
เขาจะทำให้ทั้งแตงโมแล้วก็ติ๊กไม่มีที่ยืน

แล้วจะมีพวกลงท้ายว่าไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักอะ

ผมนี่แหละใช้เฟซบุ๊กของคุณตังโมเอง

แล้วก็ได้ภาพจากโทรศัพท์มือถือคุณตังโมมาโพสต์

ทางสารอาญามีนบุรีอนุมัติหมายจับ

ในการที่จะตามตัวมาดำเนินคดี
นายราชาซูคาเนียนไฮเดอร์หรือว่าบังแจ๊กคนนี้นะครับ
ความผิดก็มีพวกหมินประมาทด้วยการโฆษณา
เรื่องการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสียหาย

แล้วก็มีเรื่องการทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง
ถูกดูหมินถูกเกลียดชัง

ก็คุณกติกเขาไปแจ้งความที่ตำรวจไซเบอร์เอาไว้นะครับ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คุณแม่คุณแตงโมคุณแม่พนิดา
ไปยื่นขอรับสิทธิ์ค่าตอบแทนในฐานะเป็นผู้เสียหายทางคดีอาญาที่กระทรวงยุติธรรม
โดยเป็นการขอรับค่าตอบแทนตามสิทธิ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะฮะ
ในพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา
กรณีคุณแม่คุณตังโมถือว่าเข้าหลักเกณฑ์
เนื่องจากคุณแตงโมเสียชีวิตในคดีความผิด
ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นี่เป็นข้อหาหลักที่ห้าคนบนเรือถูกแจ้งจากเหตุการณ์ในเรือสปีดโบ๊ทในวันนั้น
ว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะช่วยประชาชนได้ประชา
ชนอย่างเราเนี่ยนะคะ คือเราไม่รู้จักจริงๆ ที่คุณแม่เชิญสื่อมวลชนเนี่ยเพราะว่าอยากให้มารู้จักกับกระทรวงนี้ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าการขอรับเงินค่าตอบแทนในส่วนของคุณแม่คุณแตงโมตรงนี้
สามารถขอรับได้นะครับในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็มีเรื่องของจำเลยในคดีอาญาด้วย
มีหลักเกณฑ์คดีที่กำหนดเอาไว้
ซึ่งประชาชนสามารถตรวจสอบกับหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมประจำจังหวัดได้
กรณีคุณแม่คุณแตงโมจะได้รับเงินตอบแทนในฐานะผู้เสียหายแยก
เป็นการเสียชีวิตของคุณตังโมห้าหมื่นบาท

ค่าประโยชน์อื่นอีกสี่หมื่น
รวมได้รับเงินค่าตอบแทนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากนั้นคุณแม่คุณแตงโมก็ไปพบพนักงานสอบสวนชุดทำคดีคุณแตงโม
ไปขอถอนแจ้งความที่แจ้งความดำเนินคดีกับนายสันทนประยูณรัฐ
อดีตตำรวจสันติบาลข้อหามินประมาทเอาไว้
กรณีหมินประมาทคุณแตงโมเรื่องที่บอกว่า
คุณแตงโมเนี่ยกำลังจะถูกคนพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้ นี่นะฮะ ค่ะ
เหมือนกับมันมีการรับงงรับงานอะไรเกิดขึ้น

เนื่องจากตอนนี้คุณแม่เนี่ยเชื่อแล้วว่ามันมีสิ่งต่างที่มีเงื่อนงำทำให้ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
ไม่ใช่เรื่องประมาทหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุ
แล้วก็มาขอรับโทรศัพท์มือถือของคุณพ่อโสคุณพ่อคุณตังโมคืนด้วยนะฮะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเอาโทรศัพท์คนที่บ้านเนี่ยมาให้ตำรวจตรวจสอบ
และล่าสุดตรวจสอบเรียบร้อยแล้วพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับทางคดีก็มาขอรับกลับไป